แต่ทำไมมันเกิดความปั่นป่วนแบบนี้

คนนี้เนี่ยคนที่จะมาหยิบถังดับเพลิงเนี่ย
เอาถังดับเพลิงมาฉีดอยู่ในร้านเล่นแบบนี้เดี๋ยวดูสิคุณผู้ชม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าร้านเขาเสียหายนะกล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้หมดเลย
โอ้โห มากันสามคนนะคะอายุน่าจะสักสิบสองถึงสิบสี่ปีนั่นแหละ
ทำลายข้าวของในร้านนะครับเนี่ยแล้วก็เดินไปหยิบถังดับเพลิงมาฉีดเล่นจนทั่วห้องเลย
ทีนี้พอมันฉีดถังดับเพลิงก็เลยมีสัญญาณเครื่องดักจับควันนะคะมันดังออกมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มของวันที่สามมีนาคมค่ะร้านนี้อยู่แถวแถวหาดกะตะที่ภูเก็ต
แล้วเจ้าของร้านเขาตั้งใจเอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะว่าอยากให้ชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
เอาใครรู้จักเด็กสามคนนี้หรือว่าพ่อแม่ของเด็กช่วยบอกหน่อย
จอดอยู่ตรงหน้าร้านปีนเข้ามาในร้านนะแล้วน้องเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยอะไรไปหรอก
แต่ว่าทำข้าวของเสียหายเอาถังดับเพลิงมาฉีด
ร้านเขาบอกแบบนี้เขาแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

แต่อยากรู้เหตุผลจะเรียกหนูทั้งสามคนมา

คนที่เข้าไปแสงความคิดเห็นบอกเนี่ยโอ้โห
คึกขนองล้วนเลยนะฮะ